งูที่เรานำเสนอไปมันมีงูหลากหลายรูปแบบมาก
บอกเลยว่าช็อกช็อกทั้งนั้น
ว่าแต่ว่าจะเจอในรูปแบบไหนยังไงกันบ้างตามไปดูกันเลยค่ะ
คือปกติเราเคยเห็นงูกับตุ๊กแก่ใช่ไหมมันรัดกันมันกินกัดกันอะไรอย่างนี้
แต่อันนี้ งูกินกันเอง

ขออภัยที่ภาพมันอาจจะสยดสยองนิดนึง
แต่ว่าเจ้าของคลิปเขาเล่าเหตุการณ์บอกว่าเขาออกมารดน้ำต้นไม้ไง
แล้วมือเขาดันไปสัมผัสกับงู
คุณลองคิดดูดิคุณจะไปจับสายยางหรือยังไง
แบบ ขนลุกเลยอะตกใจมากคือตอนแรกคิดว่างูจะคลอดลูกป่ะ
จะออกลูกหรือเปล่าก็ไม่เคยเห็นไง
ด้วยความที่เขาบอกว่าเขาไม่ค่อยรู้เรื่องงูใช่ไหม
ถอยออกมาดูซิว่าโอ้โหไปมามันไม่ใช่แล้ว

ตัวต่อไปไม่แพ้กันเลย
โอ้ยน้องใบตอง ใหญ่มากคุณตกใจอะนี่ไม่ใช่ภาพต่างประเทศแล้วนะ
นี่ที่ไหน เลื้อยสยองย่านบางนา โอ้ยนี่ บางนาเหรอ บางนาเนี่ยคุณ
ไม่เอาครับ ตายได้เหมือนกันนะคนน่ะคุณผู้ชม
กินผมเข้าไปได้ทั้งตัวเอาบอกตรง โอ้โหยังไม่อิ่มอะเอาสิ
คือคุณชนะทายกี่เมตร

ดิฉันว่ามีเกินสี่เพราะ ตัวมันใหญ่เอ้ยแต่ผม ว่าเกิน
ดิฉันว่าเกินอะตัวมันใหญ่อะ
คือมันอ้วนด้วยมันไม่ใช่แบบยาวอย่างเดียว

คือมันสามารถโตกว่านี้ได้อีกอะ จริง

อ่านในประเทศไทยอะค่อนข้างใหญ่มากแล้วอะแบบเนี้ย ใช่ไหม ดูดู ดูแบบ ใหญ่อันนั้นคือหกเมตรใช่ไหมประมาณแต่ ถ้าเท่าที่จำได้มีใหญ่กว่านี้ มีมีใหญ่กว่านี้

ดูเป็นงูที่มีสุขภาพดี

อุทยานสัตว์ป่าและพันธุ์แล้วก็คืนสู่ธรรมชาตินะคะ
เจอแบบนี้ใจคอไม่ค่อยดีใจตุ้มต่อม
เอายังมี อีกไหม อะ มีอีกไปดูกันค่ะ
อันนี้เรียกว่างูสิง
ฮะงูสิงใช่

ก็มันเข้าไปสิงอยู่ในรถมอเตอร์ไซค์

เขาบอกว่างูสิงเลื้อยพันรถจักรยานยนต์หมายเลขทะเบียน
คุณอาจจะมองไม่ชัดดิฉันก็เลยอยากจะอ่านให้ฟัง

หนึ่งกไก่ททหารมหาสารคาม
อันนี้เล่าได้เพราะมีเหตุผล
เออแค่นี้ได้ไหมบอกแค่นี้บอกแค่นี้เลยเหรอ?

จ้ะก็คือเจ้าของรถเขาบอกว่า
เฮ้ยงูมันมาจากไหนก็ไม่รู้
รู้แต่ว่างวดนี้

ก็ถ้างูมาก่อนวันแห่งความหวังแบบนี้

แต่วันนี้จะรู้แล้วว่าจะต้องไปไหน

แต่เรื่องของงูสองอันก่อนหน้านี้
คุณต้องระมัดระวังกันเอาเองนะคะ

เดี๋ยวหลายคนงงเอ๊ะตลอดข่าวมันยังไงนะ

เป็นสารคดีสัตว์โลกเหรอมีแต่งูให้ดู